ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์ที่สะแก้วหน่อยนะฮะ
สามีกับภรรยาเนี่ยเขาทะเลาะกัน นะ ค่ะ
สามีก็ไล่เมียเนี่ย
ผัวไล่เมียออกจากบ้านแล้วก็หอบลูกสองคนไปอยู่บ้านเพื่อน
ตอนที่แม่มารับกลับบ้านฝั่งสามีไปกระหน่ำยิงรถที่เมียนั่งมา
เลยถูกญาติของเมียที่เป็นกำนันยิงสวนใส่นะฮะ
กระสุนเข้าแสกหน้านี่เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ทีแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตกันแต่ไม่ทันนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตคือนายบุญมีพุ่มฉายาชื่อเล่นชื่อแก้ว
อายุสี่สิบสามปีอยู่ริมถนนตรงนี้เลยนะครับ
นี่นะฮะผู้ที่เสียชีวิตนะครับนายบุญมี
แล้วก็คุยกับตำรวจอยู่ นี่คือกำนันทองสานะกำนันทองสานี่เป็นลุงของเมียผู้ตายนะฮะ
เมียของผู้ตายชื่อนางออนปรียาพุ่มฉายาชื่อเล่นชื่อพาอายุยี่สิบห้าปี
ซึ่ง ตอนที่เขาถูกยิงใส่เข้ามาเนี่ย ก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
เสื้อขาวยืนอยู่คือเมียของผู้ที่บาดเจ็บสาหัสก่อนจะเสียชีวิตนะครับ
คือกำนันทองสายิงสวนเข้าไปเนี่ยกระสุนเข้าใต้คางหนึ่งนัดกับเข้าข้างหลังหนึ่งนัด
นายบุญมีก็บาดเจ็บสาหัสนะฮะแล้วก็มีปืนจุดสามแปดตกอยู่ข้างตัวด้วย
และเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล นางออนปรียาคนเสื้อขาวนี่ก็เข่าสุดเลยนะฮะ
หลังจากเห็นสามีเนี่ยถูกยิงแล้วก็แน่นิ่งอยู่ที่พื้นถนนเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นถนนสายสามสี่แปดอรัญญประเทศตาพระยาบ้านเนินสะอาดอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
สพตาพระยาก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ กระบะอีซูซุสีดำเนี่ยที่จอดอยู่นี่เป็นรถของผู้ตายนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุยิงใส่เขาก่อนด้วย แล้วข้างๆรถมีปืนจุดสามแปดนะแล้วก็มีกระบะอีซูซุสีขาวเนี่ยจอดต่อท้ายอยู่
ยังมี กำนันทองสานะครับที่บาดเจ็บเล็กน้อยที่ศีรษะ เพราะถูกปืนยิงเฉี่ยวศีรษะเข้าไปนี่ยืนให้การอยู่กับตำรวจนะฮะ
ไปตามเรื่องนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเพราะมีคนตาย แล้วก็ไล่ยิงกันแบบเจ็บด้วย ไปที่บ้านกำนันทองสานะฮะที่อำเภอ
โคกสูงจังหวัดสะแก้วนะเขาก็มีคนที่มาตามเรื่องมาให้กำลังใจกำนันทองสากันเยอะแยะไปหมดเลย
โดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่นี่เห็นไหมฮะ มากอดให้กำลังใจ
ว่าโอ้โหนี่รอดตายมาได้แบบบุดหวิดกำนันทองสาบอกกระสุนนี่เฉียวหัวไปเลยนะ
นี่นะฮะกำนันทองสาบอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ปรียาที่เป็นหลานสาว โทรมาหาแม่ของเขานะ
ซึ่งก็คือน้องสาวของกำนันทองสา ว่าให้ไปรับที่บ้านเช่าในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำหน่อย
ทะเลาะกับสามีที่คบหาอยู่กินกันมาสี่ปีก็คือนายบุญมีนั่นแหละ
แล้วนายบุญมีสามีเนี่ยไล่เธอออกจากบ้าน ทำให้คืนวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
ปรียาเนี่ยต้องหอบลูกสองคนไปนอนอยู่บ้านเพื่อน จนเมื่อวานนี้กำนันทองสาบอก
ผมก็ขับรถไปรับหลานสาวที่จังหวัดบุรีลำ ไปกันสามคนก็คือตัวกำนันทองสาที่เป็นลุง
มีแม่ของออนปรียาและน้องชายของออนปรียานะฮะนี่คือ ออนปรียานะฮะ
คนเจ็บนะพอไปถึงเนี่ยกำนันทองสาบอกว่า
นายบุญมีเนี่ยบอกไม่รู้ภรรยาอยู่ไหนจากนั้นไม่นานออนปริยาให้เพื่อนผู้หญิง
ขี่รถมาส่งที่บ้านเช่าแล้วนายบุญมีเนี่ยเดินมาบอก
ให้กำนันเนี่ยกลับไป เดี๋ยวจะเคลียร์กับเมียเอง
แต่ออนปรียาเขายังยืนยันว่าเขาจะกลับบ้านพร้อมกับแม่และลุง
กำนันทองสาบอกก็ให้ออนปรียาเนี่ยขึ้นรถ
แล้วขับรถจะพากลับบ้านที่สะแก้ว มีแม่ของออนปรียานั่งเบาะหน้าคู่กับกำนัน
กำนันเป็นคนขับเบาะหลังนั่งกันสามคน
อนปรียานั่งเบาะหลังฝั่งซ้ายมีลูกชายอีกสองคนนั่งมาด้วย
ส่วนน้องชายของออนปรียาไปนอนอยู่ท้ายกระบะนี่
ขับมาถึงพื้นที่จังหวัดสะแก้วกำนันทองสาบอกว่า
สังเกตเห็นรถกระบะสีดำ ซึ่งจำได้ว่าเป็นรถกระบะของนายบุญมี
สามีของออนปริยา ขับตามมาทำท่าจะชน แล้วขับเบียด
แล้วก็แซงไปจอดข้างหน้าไปจอดอยู่ห่างประมาณร้อยเมตร
ระหว่างนั้นเห็นท่าทางไม่ดีแล้วก็เลย
คว้าปืนขึ้นมาใส่ลูกเอาไว้ใกล้ตัวก่อน แล้วโชว์แจ้งตำรวจด้วย
ซึ่งปกติกำนันบอกไม่ค่อยชอบพกปืนนะแต่ว่าตอนที่จะมารับหลานเนี่ย
แม่ของออนปรียาเขาเตือนบอกให้พกปืนไปด้วยเพราะว่าลูกเขยเนี่ยมีปืนชอบเล่นปืน
พอจอดรถกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยนายบุญมีเดินมาที่รถของกำนันทองสา
แล้วถามว่าทำไมไปเบียดรถเขา รถเขาเนี่ยเกือบตกถนนนี่นะฮะ
นายบุญมีอ๋อกำนันเนี่ยถามก่อนถามว่ามาเบียดรถเขาทำไม
เบียดรถกำนันทำไมรถกำนันเกือบตกถนน
นายบุญมีก็เลยถามกลับว่าจะไปไหนจะกลับบ้านกันเหรอ
แล้วก็เอาปืนเนี่ยยกขึ้นมายิงกระสุนนี่เฉียวหัวกำนันไปเลยนะฮะ
แล้วไปเข้าที่เก๊ะหน้ารถ เท่านั้นไม่พอนะครับ
กำนันทองสาบอกว่านายบุญมี ยังยิงซ้ำเข้ามาในรถอีกสองนัด
โดยนางออนปรียาเนี่ยถูกกระสุนเข้าที่หัวนะ
ส่วนอีกนัดเนี่ยไปฝังคาโทรศัพท์
ซึ่งตอนนั้นออนปรียากำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อน
หลานสองคนอยู่ในรถก็ตกใจร้องไห้นะเรียกหาแต่พ่อ
แต่นายบุญมีที่เป็นพ่อไม่สนใจเลยนะครับระหว่างที่นายบุญมีกำลังเดินกลับไปที่รถ
กำนันทองสาบอกผมก็เลยยิงออกไปสองนัดเพื่อป้องกันตัว
แล้วนายบุญมีก็ล้มอยู่ข้างรถนี่ฮะ
พอแจ้งเจ้าหน้าที่มาถึงก็ช่วยกันปั๊มหัวใจนะฮะช่วยชีวิต
จะพาส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันครับเสียชีวิต
ไม่เห็นปืนครับตอนแรกมันน่าจะเขาจะไว้ข้างหลังไม่รู้
เพราะว่าเขาเดินมาผมดูหน้าเขาร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีปืนตอนแรกไม่มีปืนแต่ผมหาตำรวจแล้วว่า
กลัวเกิดเรื่อง ผมโทรหาตำรวจหมวดยศ บอกว่า
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้หน่อยตอนนี้ผมน่าจะเกิดเรื่องแล้วล่ะผมว่าอย่างนี้
ผมยังไม่ได้วางสายเลยโดนยิงก่อนก็วางโทรศัพท์ผมก็หมอบลง
เพราะว่าผมโดนแล้วผมนึกว่ามันมันมึนไปหมดแล้วไงเออ
พอผมล้วงมาได้เขาเปลี่ยนจุดเฉยเนี่ยผมเอาลักษณะแบบนี้
ผมยิงออกไปสองนัด โดยไม่ไม่นึกว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก
ไม่รู้แต่ทำดีที่สุดได้แค่นั้นตอนนั้นชีวิตคู่เนี่ย
มันต้องเข้าอกเข้าใจกันไม่ใช่ว่าไปบังคับให้อยู่ด้วยกัน
มันไม่ใช่ไง วันนี้ชาวบ้านมาให้กำลังใจกำนัน
นะฮะกระสุนนี่เฉียวหัวเลยมีของดีอะไรหรือเปล่า
กำนันบอกมีกำไรหลวงพ่อดวงดีวัดโคกสว่าง ที่ตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
นี่นะฮะ หลวงพ่อดวงดีนี่กำไรหลวงพ่อดวงดี
แล้วหน้ารถก็มีหลวงพ่อโสธร ของ จังหวัดฉะเชิงเทรา นี่วัดโสธรนะฮะ
แม่ของออนปรียานะครับบอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดโดยเฉพาะเรื่องครอบครัว
เพราะกลัวแม่จะเป็นห่วงแต่เวลาทะเลาะกับนายบุญมีสามีเนี่ย
นายบุญมีชอบไล่ลูกสาวออกจากบ้าน ซึ่งครั้งนี้ถูกไล่ออกจากบ้านครั้งที่สองแล้วนะ
จากนั้นลูกเขยเนี่ยโทรมาหาแม่ บอกให้มารับลูกสาวตัวเองเนี่ยกลับบ้านไป
ก็เลยชวนพี่ชายคือกำนันเนี่ยให้ขับรถไปรับหลานกลับบ้าน
พอขับรถไปรับกลับมาเนี่ยเขามาดักแล้วก็ไล่ยิงเนี่ยฮะ
เขาเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่เรื่องทำทำนู่นทำนี่เขาก็ดีอยู่หรอก
เขาส่วนมากเมียเขาไม่ค่อยได้เนี่ยเรื่องกับข้าวทำอะไรเนี่ย
เขาเป็นคนทำแล้วเอามาให้อย่างนี้เขามี

ก็เห็นว่าทะเลาะกันทีไรก็ไล่ออกจากบ้าน
เขาก็เอาปืนขู่อย่างเงี้ย เขาก็เอาขู่แฟนเขานั่นแหละ

ทางฝั่งของ ลุง ของเมียของนายบุญมีเขาเล่าให้ฟังนะ แล้วก็แม่ยายของเขานะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ในขณะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับเพราะว่านายบุญมีเองก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
นายบุญมีผู้ตายเนี่ยถ้าดูจากเฟซบุ๊คของเขา เขาน่าจะเป็นคนที่รักลูกมาก
มีลูกอยู่สองคนผู้ชาย เฟซบุ๊ก ก็ตั้งเป็นชื่อลูกนะ เมื่อสิบสี่กรกฎาคมก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ทุ่มหนึ่งนาทีได้โพสต์แชร์เพลงเพลงหนึ่ง นี่ฮะไม่รู้จะสื่อความหมายถึงอะไรนะ
บอกลิ้นไม่ยาวคงสาวไม่ถึง สิบเจ็ดกรกฎาคมคือวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนเช้านะ
นาฬิกาเก้านาทีโพสต์ บอกตั้งใจหาขนาดนั้นเลยเหรอขอให้สมหวังที่ตั้งใจไว้
แล้วใต้คอมเมนต์ก็โพสต์คำหยาบคายไว้ด้วย อ่า เกี่ยวกับเรื่องบอกว่าคิดถึงสามีเก่ายังไม่กลับมาเลย ค่ะ
อะไรประมาณอย่างนั้นจนบ่ายสองเนี่ยฮะ โพสต์รูปปืนเลยนะ แล้วข้างมีขวดเหล้าอยู่ด้วย
มีข้อความบอกเดี๋ยวเจอกันนะ นี่ฮะ โพสต์สุดท้ายก่อนจะเกิดเหตุคือ สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาที
นี่ บอกมึงตายกูตายจบไหมส่วนคนอื่น ซวย นี่ฮะ ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ช่วงเวลาที่กำนันทองสาวบอก อืมค่ะ
ขับรถมารับหลาน แล้วพอมาถึงเขาบอกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์เองแต่ว่าหลานเขายืนยันว่าจะกลับกับลุง
ที่เป็นผู้ก่อเหตุแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมเคยโพสต์
อย่างนี้นะฮะ ออนปรียาก็โพสต์บอกอึดอัดที่สุดเก็บความรู้สึกไว้ข้างในแล้ว
ทำเหมือนกับว่าไม่รู้สึกอะไร แล้วก็มีอีกหลายโพสต์ที่คล้ายกับตัดพ้อว่าอึดอัด
ส่วนทางคดีนะครับที่สพตาพระยาวันนี้พี่สาวนายบุญมี มาจากจังหวัดสมุทรสงคราม
มาติดตามเรื่องของคดีนี่ฮะ แล้วก็เรื่องรถของน้องชายที่จอดทิ้งอยู่กลางถนนด้วย
พี่สาวบอกว่าน้องชายเคยมาระบาย อันนี้พี่สาวเขาอ้างนะ บอกว่าภรรยาเนี่ยไปคุยกับผู้ชายคนอื่น ค่ะ
แล้วคืนวันที่สิบหกที่ผ่านมาน้องชายโทรให้ญาติเนี่ยมารับกลับบ้าน
จากนั้นบ่ายวันที่สิบเจ็ดก็โทรมาให้ญาติมารับกลับบ้านอีก
แต่ไม่รู้เกิดอะไรยังไงขึ้นอยู่ดีเนี่ยเขาก็ไปถูกยิงเสียชีวิต
สักพักนี่แหละนั่นแหละนิ่มก็เลยบอก

ปัญหานี้มันเกิดขึ้นนานหรือยังครับพี่

แต่เพิ่งโทรมาเมื่อวานเลยใช่ไหม
มันโทรบ่อยว่าให้ไปรับไปรับอย่างนี้แต่เราก็จะเอ็ดมัน
แต่ทีนี้เราก็ไม่คิดว่าปัญหามันจะมาแบบนี้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปสำรวจบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ก่อนที่จะถึงจุดเกิดเหตุสักสิบสองกิโล
ก็จะเห็นรถของนายบุญมี ขับตามรถของกำนันทองสาเว้นระยะห่างประมาณ
คัน แบบนี้นะคะ เว้นระยะห่างสองคัน มีภาพจากกล้องวงจรปิดปั๊มน้ำมันห่างจากจุดเกิดเหตุสี่กิโลค่ะ รถของนายบุญมีขับนำหน้ารถของ อืม

ไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะเราได้คุยกับป้าบัวผัดคนที่ช่วยปั๊มหัวใจในบุญมี
เล่าให้ฟังว่าตอนแรกป้าก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย

แต่เห็นผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลืออยู่
ก็เลยหันไปดูพยายามจะไปช่วย

ส่วนผู้หญิงบอกป้าว่าเจ็บ ที่หัว นั่ง
เพื่อนร่วมงานของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟัง
ว่าคนก่อเหตุเป็นคนอัธยาศัยดี
ชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ขี้หึงมากค่ะ
คืนก่อนเกิดเหตุนางออนปริยาไปเคาะห้อง

เธอก็เลยให้นางออนปริยามาหลบอยู่ในห้อง
นางออนปริยาโทรให้แม่มารับไปที่สะแก้ว
สักพักเดียวนายบุญมีมาเลย

นายบุญมีก็เลยกลับห้องพักไป

ครอบครัวของนางออนปรียามารับกลับบ้านนะคะ
นายบุญมีมาบอกกับเจ้านายว่า
ให้หาคนใหม่มาทำงานแทนนะ
เพื่อนร่วมงานก็ยังแซวเลยว่าโอ้โห

เธอมารู้ว่านายบุญมีขับรถตามไปหาภรรยาที่สะแก้ว
ก็เลยโทรศัพท์บอกนางออนปริยาภรรยานะคะ

สักพักก็เนี่ยค่ะก็เกิดเรื่อง
เกิดเรื่องตอนที่กำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลยนะ
เพื่อนบอกเนี่ยกำลังโทรไปเตือนเลย
แล้วเกิดเรื่องระหว่างนั้นเลยอะค่ะ
หนูก็ฟังจากเสียงในโทรศัพท์ที่แรกก็รับสายเนอะ
บอกว่าอุ้มเขาลงมาแล้วเขาจะยิงเราอะไรอย่างนี้

เขาก็เลยแบบโวกเวกโวยวายกันเด็กก็ร้องกันอยู่ในรถไง
แล้วพอโทรไปอีกรอบนึงเพื่อนบอกว่าโดนยิงที่หัว

หนูก็เลยเอ้าโดนยิงที่หัวทำไมคุยได้
หนูก็เลยงงว่าสรุปใครโดนยิงอะไรอย่างนี้
จนมารู้ข่าวว่าอ๋อณตอนที่เพื่อนโทรคุยกับเราอะ
กระสุนเข้าที่โทรศัพท์โดนที่กกหู

กระสุนโดนที่โทรศัพท์พอดีโทรศัพท์ก็เลยตัด

โอ้โหคุณผู้ชมคะวินาทีชีวิต
กำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อน
กำนันทงศาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เบื้องต้นได้ประกันตัวไปในชั้นพนักงานสอบสวน
ส่วนศพของนายบุญมีตอนนี้ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครอบครัวจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดธรรมนิมิตรที่แม่กลองสมุทรสงครามค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับล่าสุด ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร
จะเห็นรถของกำนันทองสาขับนำหน้ารถของนายบุญมีมานะฮะ คือช่วง ตรงที่พ้นตรงนี้ไปเนี่ย
รถของนายบุญมีจะไปปาดหน้ารถของกำนันทองสา แล้วลงมาคุยกัน
แล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้นจากนั้นไม่นานเห็นไหมฮะ
จะมีรถตำรวจกู้ชีพรถพยาบาลเนี่ยขับมากันอีกหลายคัน
อันนี้เป็นภาพวงจรปิดล่าสุดที่เราได้มานะครับ
คุณผู้ชมคะ